ในสัปดาห์ที่สองที่บราซิลนะว่าความพร้อมจะเป็นอย่างไรนะครับ
ก็มีการปรับเปลี่ยนแผนกันไปตลอดเพื่อเจอกับเยอรมันโดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่อนข้างจะละเอียดนะครับก็เป็นเกมสัปดาห์ที่สอง
นัดแรกของทีมสาวไทยอันดับ สิบห้า ของโลกนะครับเจอกับเยอรมนีอันดับ สิบสอง ของโลก
ในคืนวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับในเวลาตีสามครึ่งหรือว่าถ้าข้ามวัน
ก็คือสิบห้ามิถุนายนแล้วนะครับแต่เป็นตีสามครึ่งตามเวลาไทยนะครับ
ให้เข้าใจกันง่ายดึกหน่อยแต่คงดูเชียร์กันแน่นอน
สำหรับแฟนแฟนวอเล็กบอลโค้ชด่วนก็บอกนะครับว่า
ให้นักกีฬาพักเช้าไปก่อนเพราะว่าจะมีการประชุม
เพื่อดูวีดีโอแล้วศึกษาข้อผิดพลาดของแต่ละคน
จากสถิติในเกมอุ่นเครื่องที่เจอเกาหลีใต้เมื่อสองวันก่อน
ซึ่งก็คาดว่าจะเอาแผนการเล่นกับเยอรมันไปใช้นะครับ
ก็เลยมีการลงเล่นกันถึงสี่เซตในการอุ่นเครื่อง
จากนั้นนะครับตอนห้าโมงเย็นนะครับตีสามไทยเนี่ย
ทีมวอเล็กบอลหญิงไทยก็ไปซ้อมใช้เวลาสองชั่วโมง
ด่วนก็เน้นการรับเสิร์ฟแล้วก็ซักซ้อมระบบนะครับ
เพื่อเตรียมในการเจอกับเยอรมันโดยเฉพาะเลยครับ
เป็นในเรื่องของการเสิร์ฟและรับเสิร์ฟนะครับ
เพราะว่าเน้นในเรื่องของการที่เราต้องทำการเปลี่ยนเสิร์ฟให้ให้ดีขึ้นนะครับ
ในเกมที่เราต้องเจอกับเยอรมัน เพราะฉะนั้นเราต้องมาปรับในเรื่องของเกมที่เราต้องทำการเปลี่ยนเสิร์ฟ
แล้วก็ทำความเข้าใจในกระบวนการทั้งหมดครับ
จากนั้นครับสองนักกีฬาพิมพิชยาโกกรำแล้วก็ธนชาสุขสดครับ
สองตำแหน่งบีหลังของทีมชาติไทยก็เปิดเผยถึง การฝึกซ้อมนะครับว่า
มีการแก้ไขข้อผิดพลาดในจังหวะการตีแล้วก็ เข้าระบบแน่นอนนะครับ
จังหวะการเซตแล้วก็การรับบอลแรกนะครับ
ทุกอย่างจะสอบประสานกันเพื่อปรับปรุงข้อผิดพลาด
ซึ่งก็ทำมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาครับ
วันนี้นะคะพวกเราก็มาปรับข้อบกพร่องที่เรายังผิดพลาดอยู่ค่ะ
วันนี้เราก็มาปรับเรื่องของจังหวะการตีกันค่ะ
มีซ้อมแค่ช่วงเย็นค่ะไม่ได้ล้าอะไรมากค่ะ
ก็ถือว่าได้พักผ่อนในช่วงเช้าตอนเย็นมาก็ถือว่าเข้าระบบปรับปรุงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ดีค่ะ